คราวนี้มาดูในฝั่งของหญิงไก่หรือบางคนก็เรียกว่าคุณหญิงไก่
แล้วแต่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวบอกว่าคุณหญิงไก่หรือหญิงไก่เนี่ยนะครับ
มักจะให้ลูกจ้างต้องคานเข่าเข้าไปหาเพราะเหมือนกับเป็นคนมียศมีศักดิ์
วันนี้เจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยให้ลูกจ้างต้องคลานเข่าเข้ามาหา
หรือต้องมีกิริยาอาการแบบหมอบคลาน และก็ยืนยันด้วยว่ามีหลักฐานแน่นหนา
พยานบุคคลพยานวัตถุในการสู้คดีลูกจ้างลักทรัพย์นะครับ
โดยในวันนี้ครับคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ครับนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
พร้อมด้วยนายธนบดีเสประธานนท์ทนายความส่วนตัวเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากมีข่าวว่าจะถูกออกหมายจับในคดีแจ้งความเท็จ
หญิงไก่เนี่ยอ้างว่าตัวเองทราบข่าวว่าจะถูกออกหมายจับ
ก็เดินทางมาเพื่อมอบตัวและแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใดๆมาก่อน
ส่วนกรณีที่อดีตลูกจ้างมาร้องกองปราบให้ตรวจสอบว่าตนเองนั้นแจ้งความเท็จ
เรื่องนี้หญิงไก่บอกว่าพร้อมจะสู้คดี เพราะมีพยานหลักฐานแล้วก็พยานบุคคลที่จะสามารถชี้แจงได้
ส่วนจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ทนายความหรือไม่
เรื่องนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหญิงไก่วันนี้กันครับ
แต่ปรากฏว่าเด็กคนที่มาอยู่สิบกว่าวันสามารถทำอย่างนั้นได้แล้วเขาจะทำกันไม่ได้เหรอคะ นะครับ
หญิงไก่ยืนยันนะครับไม่มีคดีแล้วก็ไม่หนีไปไหน
ในขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็พูดถึงกรณีที่มีผู้เสียหายแจ้งความกับกองปราบรามให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังถูกนายจ้างที่ชื่อหญิงไก่กล่าวหาว่าลักทรัพย์ มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติของหญิงไก่
นายจ้างคนดังกล่าวว่ามีชนชั้นมีบรรดาศักดิ์ถึงระดับเป็นคุณหญิงจริงหรือเปล่า
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จเอาไว้ก่อน
ส่วนข้อหาอื่นนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องนะครับและมีการสั่งฟ้องจนผู้ต้องหาบางคดีถูกจำคุกไปแล้วนั้น
ส่วนตัวของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นความบกพร่อง
เนื่องจากกระบวนการสอบสวนของประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา ซึ่งการกล่าวหาผู้หนึ่งผู้ใด
เจ้าหน้าที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานจนมากเพียงพอ หากเหยื่อรายอื่นรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
สามารถมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนได้ ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม